คุณผู้ชมครับมาติดตามประเด็นทางการเมือง

ก็ต้องดูกันที่เรื่องของการนับคะแนน
ซึ่งทางด้านของผู้สมัครของพักอนาคตใหม่ก่อนหน้านี้
มีการเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่

และเมื่อวานคุณธนทรเขาก็ไปจับจ้องจับตามองในเรื่องของการนับคะแนนในเขตนี้ด้วย
ระหว่างคะแนนของนางสาวสาวิกาลิมปะสุวรรณะนะครับของพรรคอนาคตใหม่
กับคะแนนของพันโทสินทบแก้วพิจิตรของพรรคประชาธิปัตย์ ค่ะ

หลังจากที่เมื่อวานกรกตจังหวัดได้มีการนับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่แต่ละพักก็ยังยืนยันว่าพักของตนนั้นยังชนะเรื่องของคะแนนอยู่นะครับ
เมื่อวานี้นะครับมีการนับคะแนนการเลือกตั้งใหม่นะครับ
การนับคะแนนใหม่สำหรับการเลือกตั้งในพื้นที่เขตหนึ่ง
สองร้อยสี่สิบห้า หน่วยที่จังหวัดนครปฐม
ปรากฏว่านายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
กล่าวถึงการนับคะแนนใหม่ที่เขตหนึ่งนี้ว่า

เนื่องจากบางข่าวบอกว่าผู้สมัครพักอนาคตใหม่
ชนะผู้สมัครของพักประชาธิปัตย์ หกสิบสอง คะแนน
แต่บางข่าวบางข่าวนะฮะก็บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ชนะอนาคตใหม่ไปสี่คะแนน
โดยนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์บอกว่าทางพักได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปร่วมสังเกตการณ์
พบว่าการนับคะแนนใหม่ทั้ง สองร้อยสี่สิบห้า หน่วย
เมื่อรวมแล้วประชาธิปัตย์ยังชนะอยู่สี่คะแนน
โดยมีหลักฐานเป็นภาพถ่ายจากใบรายงานผลนับคะแนน
ลงนามรับรองโดยกรกตประจำหน่วย
และจากนี้ทางพักจะรอผลการประกาศรับรอง
อย่างเป็นทางการของกรกตต่อไป
โดยเรียกร้องให้เร่งประกาศเพื่อป้องกันความสับสนนะครับ
ทางด้านของนายอภิษฎเวชาชีวะอดีตหัวหน้าพัก
ระบุผ่าน Official Line ส่วนตัวบอกว่าก็ยืนยัน
ว่าพักประชาธิปัตย์ชนะสี่คะแนนเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของฝั่งพักอนาคตใหม่
ได้โพสต์ประกาศชัยชนะออกมาแล้ว
บอกว่าชัยชนะเป็นของนางสาวสาวิกาลิมปะสุวรรณะ
ผู้สมัครของพักอนาคตใหม่
ซึ่งผลการนับคะแนนของพอกรกตจังหวัด
ก็มีผลออกมาบอกว่านางสาวสาวิกาได้ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด คะแนน
ส่วนทางด้านของพันโทสินทบแก้วพิจิตร
จากพรรค ประชาธิปัตย์ได้ สามหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสอง คะแนน
ซึ่งถือว่าพักอนาคตใหม่
ก็เอาชนะพักประชาธิปัตย์ไปได้ หกสิบสอง คะแนน
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ตรงกับที่กรกตได้ออกมา

ระหว่างอนาคตใหม่กับประชาธิปัตย์นี้นะครับ
และล่าสุดพันธ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกต.
ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวเจาะประเด็นไทยรัฐออนไลน์
บอกว่าล่าสุดผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
พรรคประชาธิปัตย์ชนะพรรคอนาคตใหม่เพียง สี่ คะแนนเท่านั้นนะฮะ
แต่ว่าเรื่องของคะแนนข่าวมันออกมาหลายแบบ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอท่านเลขากรกตชี้แจงแบบนี้แล้ว
คือนักข่าวก็ถามเลขากรกตกลับไปเหมือนกันนะ
คะแนนมันสูสีกันจะมีการร้องให้นับคะแนนใหม่ไหม
ซึ่งท่านเลขากรกตก็บอกว่าจริงมันจะต้องมีเหตุมีผล
ในการที่จะนับคะแนนใหม่หรือว่าเลือกตั้งใหม่
ไม่ใช่ว่าใครมาร้องแล้วกรกตจะต้องทำตามนั้นทั้งหมดนะ
ทีนี้ก็ต้องรอผลอย่างเป็นทางการแล้วครับ
เพราะเมื่อวานแต่ละพักสองพักนี้
เขาก็ยืนยันชัยชนะของพักเขาเหมือนกันนะครับ